สวัสดีครับกีฬาในช่วงบ่ายวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องของการประกาศ
รายชื่อนักเตะทีมชาติไทยทั้งสองชุดนะครับรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีแล้วก็ทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่มีโปรแกรมจะอุ่นเครื่องในช่วงตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ช่วงปลายเดือนนี้นะครับ
ก็ประกาศกันมาเนี่ยในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานะครับชุด ยู ยี่สิบสาม ในประกาศก่อนในช่วงบ่ายๆจากนั้นเนี่ยประมาณสักสามทุ่มครึ่งนะครับก็เป็นทีมชาติชุดใหญ่
ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ประกาศรายชื่อออกมานะครับเอาชุดใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับซึ่ง ยี่สิบเจ็ด ขุนพลนะครับของทางชุดใหญ่อุ่นเครื่องสองนัดเจอกับเนปาลแล้วก็ซูรินามนะครับ
ก็ในช่วงปลายเดือนนี้เดี๋ยวลุ้นเชียร์กันได้
การท่าเรือก็ติดมาเยอะหน่อยนะครับก็คือเควินดีโรมรามธนบูลเกษารัฐ
ฟิลิปโรเลอร์ แล้วก็มีทางชนบุรีครับกิจสดากาแมนเฉลิมศักดิ์อักขี
กองกลางเนี่ยสุปโชคสารชาตินะครับจากบุรีรามบดินผาลาย
ท่าเรือธิริพันธ์พ่วงจันทร์จากแบงคอกวิสรุตอิมุระนะครับ
จากแบงคอกชาววัดนะครับกับทางวรชิตจากบีจีวีรเทพ
กับพิชาจากเมืองทองเอกฤทธปัญญาจากเชียงใหม่ยูเนเต็ด
แล้วก็เลสันเทียมราชจากหนองบัวพิชยะส่วนกองหน้านะครับ
สามคนสุประชัยใจเด็ดนะครับจากบุรีรำสุพนัทเหมือนตา
ต้นสกัดเดียวกันนะครับแล้วก็ไอศักดิ์ไกรสอนจากการท่าเรือ
ก็แน่นอนนะครับอาจจะมีบางคนที่หลุดหายไป
โดยเฉพาะตัวจากบีจีแล้วก็เชียงรายเนี่ย
ว่ามาโน่อยากให้เตรียมตัวลงซ้อมอย่างเต็มที่
กลัวว่าจะบาดเจ็บจากการอุ่นเครื่องในเกมนี้ได้
ส่วนยี่สิบสามขุนพลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีที่ไป
ลุยดูไบครับนะครับผู้สาประตูมีนพพลละครพล
จากบุรีรัมยูเนเต็ด สุพนัทสวดทรงจากแบงคอก
แล้วก็มีเกียรติพลอุดมนะครับมือหนึ่งจากรอบเข้าเลือกที่มองโกเลีย
จากราชประชา ส่วนกองหลังนะครับอนุสักใจเพชรจากท่าเรือ
ทรงชัยทองฉ่ำชนบุรีฉัดมงคลวัฒนโรธอ่า
บุคลีเหล็มดีนี่ก็ติดมาเยอะเลยครับชนบุรีในชุดนี้
แล้วก็มีนาคินพิเศษชาติจาก บี จี ปฐุมกิติพงศ์แสนสนิทจากสมุทรประการ
แล้วก็ทิติทุมพรจากโคราชนะครับธีรพัฒน์ลาหบุตรจากอายุทยายูไนเต็ด
กลางนะครับมีวิลเล่มไวเดอร์เชอร์จากการท่าเรือ
อิรฟานดอล้อจากบุรีรำชิสุรพงษ์โชติจากชลบุรี
เชษฐทอสนิทจากเมืองทองสกุลชัยแสงโทโพจากเกษตรศาสตร์
อนันยอดสังวานจากลำพูนวอริเออร์แล้วก็มีชานรงค์พรมศรีแก้วนะครับ
จากอูดิโอนอานาเบ้ในดิวิชั่นสี่ของทางสเปน ส่วนกองหน้านะครับ
ธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือกรวิทยาสาของเมืองทอง
ก็ย้ำนะครับโปรแกรมที่ให้เราดูง่ายเลยนะครับ
เปิดหน้าจอไทยรัฐเนี่ยดูเลยยี่สิบสามมีนาคมเนี่ยดู ยู ยี่สิบสามก่อน
เจอกาต้านะครับก็เริ่มแข่งขันห้าทุ่ม
เข้าสัญญาณสี่ทุ่มครึ่งจากนั้นยี่สิบสี่ดูต่อเลยนะครับ
วันต่อวันเลยชุดใหญ่อุ่นเครื่องกับเนปาน
หนึ่งทุ่มนะครับที่ชมบุรีสเตดียม
เข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที
แล้วก็เว้นวันหนึ่งนะครับเว้นยี่สิบห้า ยี่สิบหก

เจอกับจีนหนึ่งทุ่มเข้าสัญญาณนะครับ
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ยี่สิบเจ็ดนะครับ
ต่อเนื่องเลยทีมไทยชุดใหญ่เจอกับซูรินาม
แข่งขันที่บีจีสเตดียมแข่งขันเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ
ก็เริ่มเข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที
แล้วก็เว้นหนึ่งวันนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เจอกันต่ออีกครับ
ก็เป็นเกมดูไบครับนะครับนัดจัดอันดับเดี๋ยวรอยืนยัน
เวลาของการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับ